แต่ว่าคู่นี้ค่ะมันยังไงยังไงอยู่ก็ไม่รู้
คุณอ้นสารวุฒิกับลาล่าขวัญนภา
คุณจำได้ไหมคือคุณอ้นสารวุฒิเขามีการโพสต์อินสตาแกรมชื่นชมสาวลาล่า
แล้วก็ประกาศขอลาล่าแต่งงานผ่านไอจีมาแล้ว
ก็เลยทำให้เป็นกระแสพูดถึงมากมายนะฮะ
คราวนี้สาวลาล่าเขาออกมาชี้แจงแล้วคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงบอกเลยว่าผู้ชายอย่างอ้นนี่แหละเป็นผู้ชายในสเปคเลยแหละ
เป็นที่ฮือฮาในวงการบันเทิงอีกครั้ง
สำหรับประเด็นที่นักแสดงหนุ่มอ้นสารวุฒิ
โพสต์รูปคู่สุดหวานพร้อมข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว
ธรรมนองชื่นชมในความเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีของฝ่ายหญิง
โดยล่าสุดนักแสดงสาวออกมาชี้แจงว่าเรื่องงานวิวานั้นยังไม่เป็นความจริง

พบเจอกันในกองละครกองรายการ
จึงทำให้มีมุมสนิทสนมกันมากขึ้น
ว่ายกให้อ้นเป็นผู้ชายตามสเปคของเธอไปเลยล่ะค่ะ
ถามว่ามีใจไหมนะ

สเปคน่ะประมาณนี้ไหมก็ได้อยู่
เพราะว่าเราก็ชอบแนวฝรั่งอย่างนี้ชอบผู้ชายเก่งแบบนี้
ก็มีคนคุยมันคือเพื่อนกันตอนนี้ขอใช้คำว่าทุกคนที่คุยขอใช้คำว่าเพื่อนกันก่อนเนอะ
รู้สึกว่างั้นคนที่แบบว่าเข้ามาต่อไปเนี่ยขอใช้คำว่าเพื่อน
แล้วก็คุยกันให้มันอยู่ในสถานะที่แบบวันนี้มีความสุขความสุขความสุขไปเรื่อยดีกว่า
ถ้าพี่อ้นมาเหรอ อายอยู่นะ เราก็อยากจะนะ ต้องต้องรอต้องรอลุ้นค่ะต้องรอลุ้น
เพราะว่าตอนนี้เราก็อายุก็เดินทางมาไกลแล้วฉะนั้นพอเวลาจะคุยอะไรอย่างนี้เราอยาก
เราอยากจริงจังคือเราไม่อยากเล่นแล้วเขาเรียกว่าสนิทกันมากขึ้นจากที่ไม่กล้าจะค่อยคุย
อันนี้เขาก็พูดกับเรานะเขาก็เลยรู้สึกประมาณว่าไม่เคยเจอผู้หญิงแล้วรู้สึกรีแล็กขนาดนี้
เพราะเขาเป็นคนเขาเป็นคนไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ยพอเขามาเจอเราเขาเขารู้สึกอยากจะพูดอยากจะเล่นมันมันรู้สึกผ่อนคลายจาก
ดิฉันเห็นแบบนี้แล้วมีคำนึงอยากจะบอก

ได้ยินไหมว่าสวยนกตลกได้อะค่ะ

จะเหลืออะไรล่ะแล้วก็บอกผ่านสื่อไปขนาดนี้แล้ว

ที่ฉันแอบฟังเขาให้สัมภาษณ์ก็แอบยิ้มไปด้วยเขินไปด้วยคุณลุ้นเหมือน
ฝากผ่านสื่อเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

สนิทกันสนิทกันมากขึ้น
ก็จริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันพัฒนาได้จากคำว่าเป็นเพื่อนนะ
แต่ว่าชีก็กักนะว่าตอนนี้ชีก็มีเพื่อนคุยอยู่หลายคนนะคะ

จริงจังแต่อยากจริงจังแล้วอายุเยอะขึ้น
จะเปิดใจให้กับอ้นคนแรกหรือเปล่าอ้น